คุณผู้ชมมีคดีความแล้วเคยถูกดองคดีไหมฮะ

ประมาณสองปีแล้วก็นิ่งอยู่แบบนั้นนะครับ
นี่แหละเหมือนกับกรณีของผู้หญิงคนนี้เลย
เขาโพสต์บอกว่าแม่ของเธอเนี่ยนะ
เดินข้ามถนนตรงทางม้าลายรถมอเตอร์ไซค์
ฝ่าไฟแดงมาชนแม่ของเธอในเดินไม่ได้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาเก้าเดือนแล้ว

เอาไปดูตอนเกิดอุบัติเหตุก่อน
นี่แหละฮะจังหวะที่ชน สุภาพสตรีท่านนั้นเนี่ย

ลูกสาวของผู้ประสบอุบัติเหตุเอาคลิปนี้มาโพสต์ขอความไปทำในเฟซบุ๊ก
หลังจากแม่ของเธอเดินข้ามทางม้าลายนะฮะ
บนถนนรามอินทากรุงเทพมหานครแล้วถูกรถจักรยายนฝ่าไฟแดง
พุ่งชนอย่างจังจนได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
คลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อพฤษภาคมปีก่อนกี่เดือนแล้ว
เขาบอกเก้าเดือนนะ ก็คือ ได้ชื่อได้ตัวแหละไอ้คนขี่เป็นใครเนี่ยนะฮะ
แต่คดีไม่คืบครับ เมื่อเข้าไปสอบถามตำรวจก็ได้รับคำตอบบอกว่า
ลูกสาวของผู้หญิงผู้ประสบเหตุนี้นะครับโพสต์เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
สัญญาณไฟจราจรบริเวณทางม้าลายมันแดงแล้ว
รถคันอื่นหยุดหมดแล้วแม่ของเธอก็เดินข้ามไป
แต่รถจักรยานยนต์คู่กรณีฝ่าไฟแดงมาชนแม่ของเธอสลบไปเลยตอนนั้น
นี่แหละครับคุณผู้ชมดูอีกทีจังหวะนี้ฮะปัก
ท่านสลบไปเลยนะฮะแม่เนี่ยรักษาตัวเดินไม่ได้
นอนโรงพยาบาลค่ารักษาเนี่ยลูกบอกสี่แสนกว่านะครับหมดไป
ตั้งแต่แม่ถูกรถชนเนี่ยนะฮะเจอคู่กรณีสามครั้ง
จากนั้นก็ไม่เคยติดต่อมาอีกเลยคู่กรณี เธอเคยโทรหานะ
โทรหาบอกว่าคุณช่วยรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลหน่อยได้ไหม
ฉันรักษาแม่ไปสี่แสนกว่าแล้วคู่กรณีตะคอกกลับมาบอกว่า
ไปฟ้องเอาโอ้โหแล้วคู่กรณีก็บล็อกการติดต่อทุกช่องทางเลย
อันนี้เธอเล่านะนะฮะ พอไปสอบถามร้อยเวรสอนอบางชัน
เจ้าของคดีครับบอกว่าช่วยตามคดีให้หน่อยครับพี่นะฮะ
ได้รับคำตอบว่าให้รอกำลังส่งหมายเรียก กระทั่งเดือนธันวาคมปีที่แล้วครับ